ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เรือไททันตรงนี้นะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นที่มาที่ไปต่าง
เดี๋ยวย้อนไปดูหน่อยรวมทั้งการ
ภารกิจในการค้นหาเก็บกู้ต่างด้วยนะครับ
ติดตามจากคุณคิงพีรวัตรครับ
คุณผู้ชมครับ นี่คือข่าวใหญ่ระดับโลกครับ
ภารกิจการค้นหาเรือไททัน
ซึ่งเป็นปฏิบัติการที่ทั้งยากและท้าทาย
เปรียบเสมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรครับ
เรือไททันเป็นยานสำรวจใต้ทะเลลึก
ล้วนแล้วแต่เป็นคนมีตังค์เป็นมหาเศรษฐีครับ
ไปร่วมทริปในครั้งนี้ระยะเวลา แปด วัน
มีค่าใช้จ่ายคนละประมาณ แปดล้านเจ็ดแสนบาท
โดยเรือไททันจะพาผู้โดยสารทั้ง ห้า คน
ไปสำรวจซากเรือไททานิก ที่จมอยู่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติก

แต่จู่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ระหว่างที่เรือไททันจะไปสำรวจซากเรือไททานิกนั้น
ปรากฏว่าพอลงไปใต้ทะเลไม่ถึงสองชั่วโมง
ก็ขาดการติดต่อกับเรือแม่บนผิวน้ำ
แล้วก็สูญหายไปอย่างเป็นปริศนาครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับจุดที่ซากเรือไททานิกจมนั้น
อยู่ห่างจากชายฝั่งนิวฟันแลนด์ของประเทศแคนาดา
ไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตรครับ
และจมลึกลงไปที่ระดับความลึก สามพันแปดร้อย เมตร
หรือประมาณ สามจุดแปด กิโลเมตรครับ
ถามว่าลึกแค่ไหน ลึกมากๆครับ
ลองเทียบดูครับว่าถ้าหากเราเอาภูเขาไฟฟูจิ
ซึ่งสูงที่สุดของญี่ปุ่นที่มีความสูง สามพันเจ็ดร้อย กว่าเมตร
หรือประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลเมตร ลองพลิกกลับหัว
ปรากฏว่าจุดที่ซากเรือไททานิกจมนั้น อยู่ลึกลงไปมากกว่านั้นอีกครับ
และเมื่อยิ่งลึกก็ยิ่งมืด ยิ่งลึกก็ยิ่งหนาว
ที่สำคัญยิ่งลึกแรงดันน้ำยิ่งมหาศาลครับ
คุณผู้ชมครับ เรือไททันนั้นทำมาจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียม
ซึ่งมีความยาวประมาณ หกจุดเจ็ด เมตร สูงประมาณ สอง เมตรครึ่ง
ลักษณะใกล้เคียงกันกับรถบรรทุกเลยครับ แต่มีน้ำหนักมากถึงสิบตันกว่า
ดำลงไปได้ลึกถึง สี่พัน เมตร หรือ สี่ กิโลเมตรนะครับ
ขับเคลื่อนโดย สี่ เครื่องยนต์ไฟฟ้า และบังคับทิศทางโดยใช้ controller
ลักษณะจะคล้ายๆกับจอยเล่นเกมครับ มีช่องมองบริเวณด้านหน้าหนึ่งช่อง
ที่สำคัญครับ เรือไททันนั้นจะถูกล็อกจากข้างนอกไม่สามารถเปิดจากข้างในได้
สามารถจุผู้โดยสารได้ ห้า คน ห้องโดยสารมีขนาดเล็กๆครับ
ต้องนั่งพื้นไม่มีเก้าอี้นะครับยืนนี่ก็เป็นไปได้ยาก
มีห้องน้ำให้หนึ่งห้อง โดยผู้โดยสารทุกคนจะต้องเซ็นยินยอมรับความเสี่ยงในการร่วมทริปนี้ครับ
ยานสำรวจใต้น้ำแบบไม่มีคนขับ ดังนั้นภารกิจในครั้งนี้ทั้งยากและท้าทาย
จึงเปรียบเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรอย่างแท้จริงครับ

ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกคนด้วยนะคะ